สำหรับพรรคเสรีรวมไทยนะครับเป็นพรรคการเมืองใหม่
เราเคยไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ แต่ผมตั้งพรรคนี้ขึ้นมา
ก็หลังจากที่บ้านเมืองมีปัญหาแล้วนะฮะจึงตั้งพรรคขึ้นมาว่า
พรรคเสรีรวมไทย เพราะเราจะอาสามารวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายของเรานะฮะหลักคือนโยบายหกหยุดนะฮะ
นโยบายหกจุดเนี่ยนะครับที่อยู่ในมือนะโดยอยู่ที่อยู่ที่หกนะครับ
ครับ ก็หยุดสงครามสีเสื้อนะครับ สร้างความปรองดองก้าวสู่อนาคต
เพราะฉะนั้นนโยบายอันนี้นะฮะก็เป็นนโยบายหลักที่เราทำขึ้นมา
เพื่อจะสร้างความปรองดองนะให้กับคนในชาติรวมทั้งพรรคการเมืองต่างๆด้วยนะครับ
การจะทำให้บ้านเมืองมันเกิดความสงบเรียบร้อยได้
อยู่ที่การยกย่องคนดี สนับสนุนคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง
และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจนะครับ
งั้นพระบรมราชวาทเหล่านี้จะเห็นว่า
ไม่ใช่ให้ทุกคนเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ
หมายความว่าถ้าเป็นคนดีแล้วต้องยกย่องสนับสนุนส่งเสริม แต่ใครไม่ดีแล้วก็ต้องว่าไปตามกฎหมายกบินเมืองอะไรต่างๆเหล่านั้นไปใช่ไหมฮะ
นอกจากนโยบายหยุดสงครามสีเสื้อนะเราจะเห็นว่านโยบายต้นอีกห้าประการด้วยครับ
คือหนึ่งหยุดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำของคนในชาติ
นะครับสองหยุดคอร์รัปชันนำงบประมาณของชาติมาพัฒนาประเทศ
สาม หยุดปัญหายาเสพติดขจัดผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซาก
หยุดเผด็จการปฏิรูปทหาร
ห้า หยุดไฟใต้สร้างสังคมสันติสุขสมานฉันท์
เราจะเห็นว่านโยบายอีกห้าข้อต่างๆที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าเลิกกันไปทั้งหมดนะครับ
เราต้องตามตามระเบียบตามกฎหมายต่าง
เพื่อให้บ้านเมืองมันสงบสุขเรียบร้อยให้ได้
มันจึงถึงเรียกว่าเกิดความปรองดองขึ้นได้นะครับ